เกือบจะได้เรียกว่าพลเมืองดีซะแล้ว
ที่นครนายกค่ะคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดไปถอนเงินสดมาหนึ่งแสนบาท

เพราะว่าลูกค้าซื้อควายไปแล้วควายมันไม่เชื่อง
ขอเงินคืนคุณยายแกก็ใจดีจะคืนเงินให้
แต่เงินหล่นกลางทางมีคนเก็บได้
อยากจะเรียกคุณว่าเป็นพลเมืองดีซะละเกิน

เหมือนกับจอดจักรยานยนต์แล้วก็เก็บเงินได้
คุณไม่รู้จะเอาไปคืนใครคืนตรงไหนยังไงหรือเปล่า

คุณก็ต้องเอาไปให้ตำรวจเจ้าหน้าที่
แล้วก็หาตัวเจ้าของเนอะถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของอะ
ยังมีเวลานะไปหาตำรวจแล้วบอกผมเก็บได้
อยากจะเรียกคุณว่าเป็นพลเมืองดีเสียเหลือเกิน
แต่ถ้าคุณไม่คืนมันไม่ใช่คุณจะเป็นคนร้ายนะคะ
เงินตั้งแสนนึงอะค่ะนี่ค่ะ
ก็มีคลิปนี้แหละที่เห็นว่าเอ๊ะคนนี้เขาทำท่า
จอดรถจักรยานยนต์แล้วก้มลงไปเก็บนะคะ
ก็เลยฝากหน่อยถ้าคุณไม่ได้เก็บเงินได้
หรือถ้าคุณกำลังจะเอาไปคืนอยู่แล้วเชียวหรือยังไง

ทีมข่าวของเราก็สอบถามคุณสุนันจันทเวียงอายุ
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กเป็นหลานของเจ้าของเงิน
เขาก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
ซอยเทศบาลแปดนะคะที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
นางละออเจริญพรเป็นป้าของเธอ
ขายควายแม่พันธุ์กับลูกสองตัวให้กับลูกค้าสองแสนบาท
ลูกค้าซื้อไปแล้วบอกว่าควายมันไม่เชื่องเลยอะ
คืนควายได้ไหมอืมแล้วขอเงินคืนอ่า
ก็เลยโอเคงั้นก็ไปเบิกเงินมาที่ธนาคาร
เงินแสนเลยนัดคืนเงินให้กับลูกค้า
แต่จังหวะที่เปิดประตูลงจากรถนะคะ
เงินมันมีสองปึกนะคะปึกละแสน ครับ
เงินปึกแรกแสนนึงอะ มันตกอยู่ที่พักเท้าภายในรถ
ส่วนอีกปึกนึงมันตกอยู่นอกรถ
แสดงว่ายายแกทำตกทั้งสองปึก ถูกต้อง
แต่ไอ้ปึกที่ตกนอกรถนี่สิ
ทีนี้เขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดแล้วเขาก็เลยเห็นภาพนี้ภาพซ้ายมือค่ะ
ว่ามีผู้ชายคนนี้สงสัยเขาจังเลยว่าเขาก้มเก็บเงินแล้วหนีหายไปเลยหรือเปล่า

เพราะว่าทำท่าเหมือนจอดแล้วก้มไปหยิบอะไรสักอย่างเห็นไหมคะครับ
เขาก็เลยสงสัยว่าใช่ไหมคุณเก็บเงินเข้าไปแล้วคุณเอาเงินไปเลยหรือเปล่า

เพราะว่ามันมีกล้องเข้าไปในซอยเขาเข้าไป เข้าไปแล้ว เหมือนจะเอาไป พอพอเลยเข้าไปแล้วมันเป็นซอยตัน ครับ เขาก็ย้อนออกมาที่
เข้าไปเขาถือเงินเข้าไป ใช่ครับแต่ตอนออกมาคือไม่มีเงิน ถือเงินเข้าไปเลยใช่ไหม อยากจะฝากบอกคนที่เก็บไปไหมครับ อ๋อก็ให้เขาเอามาคืนเลยเพราะว่า คนที่จะเป็นเจ้าของเงินจริงๆอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผมแต่ เขาเขาก็กังวลใจเนาะ
ผู้เสียหายเขาแจ้งความแล้วนะคะ ครับ
สพบ้านนาค่ะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างลงพื้นที่
ตามตัวผู้ชายในคลิปภาพนี้แหละค่ะมาสอบปากคำนะคะ
อืมก็ตรวจสอบทะเบียนรถเนี่ยค่ะ
จากสำนักงานขนส่งทะเบียนปลอมด้วยอะ เอ้า
เออทะเบียนปลอมไม่ปรากฏในระบบแต่เนี่ยก็ได้ภาพได้อะไรมา
คุณก็มอบตัวซะเถอะ โอ้โหแล้วใส่เสื้อแมนยูด้วย
เห็นไหมเนี่ย อีกแล้วไม่เกี่ยวกับทีมฟุตบอลเขาเนาะ

ใช่ไม่งั้นคุณเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย
หรือถ้าญาติพี่น้องเห็นเนี่ยเขาจำได้อยู่แล้วใช่ไหม
ว่าโอ้โหรูปร่างอะไรแบบนี้นะคุณก็ไปบอกว่าโอ้โหผมไม่ได้เอาไปหรอก
ผมก็แม่มันไม่รู้จะไปบอกใครไม่รู้จะไปแจ้งที่ไหน
หรือผมเก็บอย่างอื่น หรือผมไม่เกี่ยว หรือผมกำลังจะคืนอยู่แล้วเชียวเออ ใช่ไหม
เสียชื่อเด็กแมนยูหมดเลย อ่าท่านผู้ชม